เปิดไทยรัฐทีวีเกาะติดกระแสการเมืองร้อน

แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว

โหวตนายกครั้งที่สองคุณผู้ชม
ดูผลคะแนนเรียลไทม์ทางหน้าจอไทยรัฐกันได้
แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเออเครียดพักจิตพักใจ
แวบมาบันเทิงไทยรัฐของเราก่อนนะ

ก็มีการแสดงความคิดความเห็นในเรื่องนี้

คนแรกค่ะอายม่อนจ้าอายม่อนซิดคำซอยนะคะ

แล้วก็พร้อมกับข้อความบอกว่า

ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้ากันสักคนหรอกนะคะ
ใครจะเป็นนายกใครไม่เป็นนายก

ไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนชีวิตฉันดีขึ้นหรอก
ใครได้เข้ามาบริหารบ้านเมือง

ไม่ขออะไรมากพี่มนต์สิทธิ์บอกว่าขอแค่นี้

ตายตายจดหมายผิดซอง
ตายตายจดหมายผิดซอง

มีมติรับคำร้องกรณีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ
มีคำสั่งให้ยุติหน้าที่สอสอทันที
คนบันเทิงมีฟิตแบ็คเรื่องนี้เหมือนกันอย่างที่บอกไป

คิวเป๊ะมืออาชีพแบบสุด
ไม่รู้ว่าคิวเป๊ะที่ว่านี่หมายถึงใครนะคุณผู้ชม
แล้วก็ย้อนไปดูโพสต์ของพี่ก้องหน่อยมาตอนสายตอนเช้าบอกว่า
ยังไงก็ได้ขอให้ประชาชนได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับเจ้านาย

พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยเคยพูดเอาไว้ในรายการ

แล้วทำไมวันนี้มันถึงยังไม่จบ
ส่วนทางคุณปออันนบคนนี้ก็มาแนวเดือดเหมือนกันค่ะ
มาสั้นแต่สะเทือนถึงหัวใจ
กลับมาที่พี่เสกโลโซกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เสกโลโซหลายวันก่อนนี่นะเขาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณพิธาแล้วก็ชาวด้อมส้ม
บอกว่าขอกำลังใจกับนักสู้ทุกคนพร้อมกับร้องเพลงผู้ชนะแบบนี้ค่ะ

คนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
พี่เสกบอกมาแบบนี้นะ
ส่วนพี่แด๊กร็อกรายเดอร์คนนี้ขอลองซ้อมบอกว่าขอเป็นผู้แทนรัศดรหน่อย
โพสต์บอกว่าเห็นชอบอย่างยิ่งครับ
แล้วก็แคปชั่นบอกว่าอันนี้ลองซ้อมก่อนนะ

วันนี้เลย แกได้พูดกับใครหรือเปล่าวันนี้นะ

คนนี้ติดตามการเมืองมาตลอดเลยนะคะ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาตลอดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
พี่พอก็จะ โพสต์แบบรัวนะคุณผู้ชมและจะเป็น ศัตรู กับทุกคน
เมื่อวานนี้พี่ พอโพสต์เอาไว้ ถึงพี่ๆสว. ที่ทำร้ายประชาชนเสมอ ครับ
บอกว่าถ้าต้องการจะปิดสวิตช์ตัวเองจริงแนะนำเลย
วิธีสง่างามคือรับมาตรา
เจ็ดสอง หรือง่ายๆคือลาออกไปครับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าปิดสวิตช์สว
และสวก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนด้วยค่ะ

ทางน้องอิงฟ้าวราหะคนนี้เกาะติดกับเรื่องการเมืองเหมือนกัน
โพสต์ข้อความเอาไว้สั้นบอกว่า
เอาล่ะพรุ่งนี้ลุ้นตัวโก่ง
อันนี้น้องโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานนะก็คือวันนี้แหละนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็เป็นนักร้องเหมือนกัน
เป็นนักร้องเรียนตามที่ชาวเน็ตเขาเรียกกัน
คุณสนทิยาสวัสดีค่ะเมื่อวานนี้ออกมาร้องให้มีการตรวจสอบ
ศิลปินดังอย่างคุณก้องห้วยไร่กับน้าแอดคาราบาล
บอกว่าสองคนนี้อาจกระทำผิดพรบคอมหรือเปล่า
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ใช้คำพูดคำจาจับ
จ้วงใส่ร้ายดูหมินสวญาติพี่น้อง
แล้วก็ผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมือง
คุณสนทิยาเขามองว่าเข้าใจนะว่าทุกคนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้
แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง
โดยสิ่งที่ศิลปินทั้งสองคนพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย

แถมยังมีการเผยแพร่ลงไปในโซเชียลมีเดียด้วยนั่นเองคุณผู้ชม
พอข่าวออกปุ๊บโซเชียลมีเดียของกล้องห้วยไร่ก็เคลื่อนไหวทันที
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเนี่ยบอกว่า
แค่ร้องว่าใจฟู
ไม่รู้ว่าจะใจฟูหรือใจบาง

อย่างที่บอกไปว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ
เพราะว่าหลังจากวันนี้เมืองไทยเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็ต้องรอดูกันแล้วกันเนาะ